ไปเปิดใจเขาบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่
วงการคนที่เขาจัดหาพิตตี้บอยพิตตี้โก

ในวงการใช่ไหม หาเพื่อนเที่ยว

แล้วบอกว่าน้ำอุ่นเป็นคนสุดมั่นมั่นหน้ามาก

เพื่อให้คนอื่นไม่มีงานทำแล้วตัวเองได้งานไป
และเพราะน้ำอุ่นเป็นพริตตี้เกรดกลางถึงล่าง
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะเป็นเกรดกลางถึงล่างเลย

เออนะครับเอาไปดูหน่อยนายคนนี้นี่ครับ
นายนัฐกรพงชวนิตนะฮะหรือว่า
คือคนในวงการจะรู้จักในสองบทบาทสินแสกร
แล้วก็อีกหนึ่งบทบาทคือเขาเป็นคนที่จัดหาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว
ให้กับคนที่ขี้เหงาทั้งหลายนะครับ

เรื่องราวของน้ำอุ่นเนี่ยเขาเป็นพริตตี้บอย

หน้าตาก็ไม่ได้หล่อโดดเด่นอะไรมากมาย
ราคาเลสรับงานก็สามพันสี่พันบาทอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าน้ำอุ่นเองเนี่ยจะเป็นที่กล่าวขานกันดีในหมู่ของพริตตี้บอย
เพราะว่าเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองค่อนข้างจะสูง
ชอบให้ร้ายเพื่อนพริตตี้บอยด้วยกัน
เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นที่สนใจกว่าคนอื่น
แล้วก็อัพราคาตัวราคาค่าตัวนะฮะ
ให้กับโมเดลลิ่งด้วยนะครับแล้วก็แย่งลูกค้าคนอื่นมา
ซึ่งลูกค้าของน้ำอุ่นเองก็ต้องยอมรับนะว่า
เหนือจากเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นกลุ่มชายรักชายด้วยกันก็มี
ใช่เขาบอกว่ารับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย อ่านะฮะ
ซึ่งพริตตี้บอยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครกล้าพูด
น้ำอุ่นเขารับงานทั้งกลุ่มลูกค้าผู้หญิงผู้ชาย
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องการให้สังคมรู้
ว่าเขาเป็นแบบไหนนะครับคุณนัฐกรก็ยังบอกอีกว่า
บ้านหลังที่เกิดเหตุที่บางบัวทองเนี่ยหลังเนี่ย
ช่วงหลังในบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะหาพริตตี้เยอะมาก
ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าเป็นการจ้างงานเพื่อให้ใครกันแน่
ระหว่างน้ำอุ่นหรือว่าเจ้าของบ้านเจ้าของงาน
เขาบอกว่าเป็นร้อยคนเลยนะคะหลังเนี้ยหลังและไม่เคยมีใครไปซ้ำหน้า
ถูกต้องไปแล้วไปอีกน้ำอุ่นก็จะไปเจ้าของบ้านก็จะอยู่
และอยากจะฝากบอกไปถึงน้ำอุ่นว่าสถานการณ์ตอนนี้
เจ้าของบ้านยังไงก็เอาตัวรอดแน่นะฮะ
พริตตี้หรือโมเดลลิ่งจะกลายเป็นคนที่รับผลกรรมกับเหตุการณ์นี้
และขอให้น้ำอุ่นออกมาพูดความจริงเพราะว่า
น้ำอุ่นเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าใครทำอะไร
น้ำอุ่นหรือใครเกี่ยวข้องเหตุการณ์นี้น้ำอุ่นต้องพูดนะครับ
ไปฟังเสียงของคุณนัฐกรครับ
เป็นไปได้ยากมากอันนี้ในวงการของบ๊อบเป็นไปได้ยากมาก
ที่เราจะเรียกผู้หญิง entertain นะครับ
แล้วมีพิตตี้บอยคนหนึ่งที่เป็นทั้งพิตตี้บอยและเป็นโม

คือมันเป็นไปได้ยากมากมันต้องมีอะไรที่สนิทกันมากกว่านั้น
พี่คิดว่าตัวของน้ำอุ่นรู้จักกับเจ้าของงาน

มาก ๆ เพราะว่าไม่มีใครคือเอางี้เราจ้างเด็กมา entertain เรานะครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องให้เด็กไป entertain คนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของเงิน
เขาสำคัญขนาดไหนถึงจะต้องแบบปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไป
นี่ครับมันก็น่าสนใจคือเจ้าของบ้านคือเจ้าของเงิน
แต่ทำไมถึงปล่อยให้พิตตี้คนนี้ไปเอ็นเตอร์เทนน้ำอุ่น
ค่ะ คือ ลาลาเบลผู้ตายเนี่ยเข้าไปรับงานในกลุ่มไลน์ที่มีผู้หญิงที่ชื่อว่าเดียกิติยาเนี่ย
เป็นคนที่ออกมาให้ออกมาเปิดเผยออกมาให้รับงานเนี่ยนะคะ
แล้วก็ผู้ตายเนี่ยก็รับงานจากผู้หญิงคนนี้ไป แชทหลุดออกมาแบบนี้
หลุดออกมาด้วยค่ะจากกลุ่มนี้
จริงแล้วก่อนหน้านี้หลังจากที่มีข่าวว่าลาลาเบลเสียชีวิตไปหนึ่งวัน

ใช่ก็มันมีออกมาในแอดไลน์ถูกไหมเดียกิติยาดิฉันแอด
เข้าไปนะปรากฏว่าไม่สามารถแอดเข้าไปได้ไม่รู้ว่าเต็มหรือบล็อก
หรือเพราะอะไรนะคะแต่เอาล่ะมันมีแชทหลุดออกมาจากกลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช้คำว่าบังคับบังคับให้กินเหล้าเพียวแล้วก็ลวนลาม
จากนั้นถูกฮิ้วออกไปประตูหลังบ้านพาไปที่ห้องข้าง
แต่ด้วยความที่ตัวเองยังพอมีสติจึงโวยวายแล้วก็ขอเงินค่าจ้างกลับบ้านไป
เลยไม่โดนรุมเลยไม่โดน ใช่ เหมือนห้องหลังบ้านเป็นห้องเชือดอะ เออ
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะว่าภายในบ้านหลังนี้มีห้องลับที่เรียกกันว่าห้องเชือด
ห้องเชือดเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยจะรู้ดีว่าก็คือไปทำอนาจารย์กัน
เรียกว่าห้องเชือดบ้านหลังนี้มีด้วยนะรวมทั้งทิ้งท้ายบอกว่าบ้านหลังดังกล่าว
ฟังดีนะคะบ้านหลังดังกล่าวเส้นใหญ่ตำรวจยังไม่กล้าทำอะไรเลย
ตำรวจบางบัวทองค่ะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่คลิปนี้ท่านออกมาตอบหน่อยสิว่าบ้านหลังนี้เส้นใหญ่ไม่มีใครกล้าทำอะไรแม้แต่ตำรวจ
อย่างที่เขาบอกว่าพริตตี้ไปเป็นร้อยคนแล้วการจัดปาร์ตี้ทุกครั้งมันก็เสียงดังทำไมถึงไม่มีการตรวจสอบเลยว่าเขาจัดปาร์ตี้อะไร
เพื่อนบ้านเขาบอกเขาแจ้งแล้วแจ้งอีก เออแต่ก็ไม่มีตำรวจคนไหนที่กล้าทำอะไรจริงหรือเปล่า
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านที่จัดปาร์ตี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปพบกับนายคิวหรือว่านายชัยพลพนานาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของงานจัดปาร์ตี้
ในคิวเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยค่ะ
พาทีมข่าวของเรานะคะเดินไปดูรอบบ้านไปสำรวจตรวจสอบพร้อมกับเปิดเผยว่า
บ้านหลังนี้นอกจากห้องที่จัดปาร์ตี้แล้วก็จะมีห้องนอนของตนเองกับแฟนสาว
ส่วนชั้นสองจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าของพี่ชายหรือว่านายตี
ซึ่งนายตีจะนอนที่โซฟาแดงที่ห้องจัดปาร์ตี้นั่นแหละ
เพราะห้องบนชั้นสองอากาศร้อนแล้วก็ไม่มีที่นอนเลยนะคะ
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเมามากก็เลยขึ้นไปนอนชั้นสองกับคิว
เอาตกลงนอนได้ไหมห้องชั้นสองเนี่ยเก็บเสื้อผ้าหรือเป็นห้องนอน
คือเอาจริงนะให้การหลายอย่างไม่ตรงกัน
ที่ว่าถูกกลุ่มพริตตี้ที่เคยมารับงานบอกว่า
ห้องจัดปาร์ตี้มันมีประตูด้านหลังทะลุมายังตัวบ้าน
ยอมรับว่ามีจริง ประตูน่ะมีจริง แต่เปิดไม่ได้ เพราะมีของวาง
ลังอยู่ส่วนประตูที่ติดอยู่กับ
แล้วก็ทาสีทับไว้อีกหนึ่งรอบ ไอ้เทปกาวติดก็คือเปิดไม่ได้เนาะ โอ้โห
ก็ยืนยันเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีห้องเชื่อดประตูทะลุไม่ติด
ประตูลับอะไรใดใดไม่มีทั้งนั้นนายคิวเนี่ยนะโต้ประเด็นที่พริตตี้มารับงานที่นี่
หาว่าบังคับให้กินเหล้าเพียวแล้วก็ลวนลามครับบอกว่าไม่จริงเลยตัวเขาเอง
รวมถึงคนที่มาร่วมงานไม่เคยบังคับใครกินเหล้าทั้งนั้นแหละ
ถ้าพริตตี้ที่มารับงานบอกว่าไม่กินเหล้าก็ไม่บังคับให้กินเพราะที่จ้างมาเนี่ย
จ้างมา entertain แล้วชงเหล้าเท่านั้น เรื่องนี้มีพริตตี้ไม่ต่ำกว่าสิบคน
ติดต่อมาจะมาขอยืนยันคือจะมาขอยืนยันช่วยช่วยให้การฝั่งเขาอะนะ
ให้การเป็นประโยชน์ต่อนายคิว ว่าปาร์ตี้บ้านนี้กินเหล้าอย่างเดียวไม่มีเรื่องอื่น
ซึ่งนายคิวบอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากให้กลุ่มพริตตี้เหล่านี้ออกมาพูดรอให้ถึงวันที่เขาทนไม่ไหว
หรือมันต้องถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันก่อน ถึงค่อยเชิญตัวพริตตี้ที่เขากล่าวถึงเนี่ย
มาเป็นพยานให้ เออ
ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
ทำไมเขาไม่แจ้งความกันล่ะใช่ ครับผม เห็นว่ามีพริตตี้หลายๆคนที่เราเคยจ้างมาพร้อมที่จะออกมายืนยันว่าบ้านหลังนี้ไม่มี ใช่ใช่ใช่มีหลายคนเหมือนกันครับ ใช่เกินกว่าสิบแน่นอน ใช่ ที่อยากจะออกมา อธิบายว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง
ใช่ปลอดภัยครับไม่มียาเสพติดไม่มีอะไรเลยครับผมตามนั้น แล้วทำไมเราไม่ให้เขาออกมาพูดอะพี่ ก็รอให้เขาโจมตีมาก่อน
ดีกว่าครับผม ใช่ รอให้เขาโจมตีมาจนเรา

แต่ถ้ามันถึงสารถึงอะไรเดี๋ยวผมค่อยงัดมาทีเดียว
ทีนี้คุณบอกว่ารอให้โจมตีมาก่อน

ก็คือบรรดาเหล่าพิตตี้ที่จะให้การที่เป็นประโยชน์ต่อฝั่งในคิวเนี่ยนะคะ

ถ้าเกิดว่าคุณมีหลักฐานตั้งแต่ตอนแรกถามว่ามันมีผลยังไง
มันมีผลทำให้หลักฐานต่างที่คุณบอกว่าคุณมี
แล้วก็มันเป็นไม้เด็ดมันอ่อนลงในแง่ของกระบวนการยุติธรรม
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้น้ำอุ่นจะพูดอะไรออกมาเยอะแยะมากมาย
ถ้ามาถึงแบบเข้าตาจนแล้วเนี่ยต้องพูด
สอบเค้นเนี่ยผ่านไปเนี่ยห้าชั่วโมงครึ่งแล้วยังไม่หยุดเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวทางด้านของรองพบจะไปสอบด้วยตัวเองด้วย
บชน บชนจะไปสอบ ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกัน
นะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะนายชัยพลได้บอกกับทีมข่าว

แม้ว่าวันก่อนตำรวจจะเข้ามาที่บ้านไปค้นบ้านไปพบเกร็ดสีขาวในถุงพลาสติกก็ตาม
แต่ว่ามันไม่ใช่สารเสพติดมันเป็นเกลือที่ตนเอาไว้ใส่ในตู้ปลา

เพราะว่าเมื่อก่อนที่บ้านก็เลี้ยงปลากัดด้วย
กลุ่ม แมทเอฟเฟตามีนหรือว่าไม่ใช่กลุ่มยาไอซ์ยาบ้านะฮะก็รอดไปหลังจากนี้จะนำไปส่งอย่างละเอียด
อีกครั้งหนึ่งที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คาดว่าอีกสองสัปดาห์จะรู้ผล
ขณะที่นายธนกฤษแก้วมณีนิติกรชำนาญการเทศบาลเมืองบางครูรัฐ
จังหวัดนนทบุรีก็ไปตรวจสอบที่บ้านนี้เหมือนกันนะเบื้องต้นพบว่ามีการต่อเติมอาคารที่ไม่ได้รับอนุญาต
คือบ้านนี้มันมีที่ดินเยอะข้างบ้านแล้วก็ต่อเติมเป็นบ้านหลังเล็กอันนี้ขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง
ไม่ได้มีการขออนุญาตนะฮะก็เลยต้องแจ้งความฐานก่อสร้างโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นดูเรื่องของการออกคำสั่งห้ามใช้อาคารแล้วก็ให้นำเอกสารหลักฐานไปชี้แจงในสามสิบวัน
ซึ่งเจ้าของอาคารสามารถอุทธรณ์ได้ไปยังจังหวัด
แต่ระหว่างนี้ถ้ามีใครเข้าไปใช้อาคารจะถูกแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
เจ้าของบ้านก็โดนข้อหานี้ไปก่อนเรื่องของการต่อเติมโดยผิดกฎหมายนะครับ
คุณผู้ชมทีนี้เราตามกันต่อเนื่องเลยนะคะคดีนี้มันมีหลายแง่มุมมาก
ล่าสุดมันมีข่าวว่าโซฟาสีแดงที่ลาลาเบลไปนอนเสียชีวิตหลังจากที่น้ำอุ่นเนี่ย
ลากลงมาจากคอนโดชั้นหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เออขออภัยนี่ โซฟาแดง ที่คอนโด ใน อ่าอันนี้โซฟาแดงห้องปาร์ตี้ ครับ ห้องปาร์ตี้ ห้องปาร์ตี้
แต่ทีนี้เนี่ยโซฟาที่ลาลาเบลนอนเสียชีวิตที่คอนโดเนี่ย สีขาว
สีขาวบอกว่ามีคนติดต่อเข้ามานะจะขอซื้อคุณ
ทำอะไรล่ะ เขาบอกว่าคือตามความเชื่อเนี่ยมีการบอกกันว่า
ถ้าเกิดว่าใครได้โซฟาสีขาวที่ลาลาเบลนอนเสียชีวิตไปครอบครองเนี่ย
แล้วไปนอนทับเนี่ยจะโชคดีอันนี้เป็นความเชื่อ
มันใช่อย่างนั้นเหรอ เอาจริงนะเอาจริงนะบางทีเราต้องเราต้องดึงสติกันอีกนิดนึงนะ
แต่ก็เป็นความเชื่อนะ โซฟานี้แต่เอาจริงนะคนในคอนโดกลัวมากนะ
แต่คนในคอนโดกลับกลัวแต่คนที่ข้างนอกคอนโดเนี่ยกลับอยากได้
เนี่ยเขาว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าประมาณเนี้ยนะคะทีนี้นักข่าวของเราค่ะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนะคะลงไปที่คอนโดนี้เลย
คาซ่าคอนโดย่านตลาดพลูเทิดไทยนะคะลงไปเนี่ยคอนโดเนี่ยคุณคะ
เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปที่นี่นะคะไปสอบถามเกี่ยวกับโซฟาที่น้ำอุ่น
ลากร่างของพริตตี้สาวลาลาเบลไปนอนอยู่แล้วจนกระทั่งเธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปดูซิว่ามันยังอยู่หรือเปล่าทีนี้คุณกิติศักดิ์ไปพูดคุยกับลูกบ้าน
ลูกบ้านที่พักอยู่ในคอนโดเนี่ยชื่อว่านางสาวดาวนามสมมุตินะคะ
น้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังย่านสามย่าน
น้องอาศัยพักอาศัยอยู่ในคอนโดที่นี่แล้วชั้นเดียวกับน้ำอุ่นด้วยค่ะ
น้องพักอยู่ที่ชั้นหกแล้วห้องที่น้องพักเนี่ย
เลยจากห้องน้ำอุ่นไปสักประมาณสี่ห้อง ครับ
คุณกิติศักดิ์ก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
น้องบอกว่ากลัวสิคะหลอนสิคะ
เพราะจุดที่ลาลาเบลเสียชีวิตเนี่ยเธอต้องเดินผ่านทุกวันคุณคะ
แล้วเนี่ยอ๋อลากผ่านหน้าห้องเธอใช่ไหม
ผ่านหน้าห้องน้องด้วย น้องบอกว่ามันหลอน
ตอนนี้น้องบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วคุณกิติศักดิ์ก็ถามต่อแล้วจะเอาไงต่อ
น้องบอกว่าตอนนี้ปรึกษากับครอบครัวแล้ว
ตัดสินใจแล้วนะคะว่าเตรียมที่จะย้ายออกจากคอนโดแห่งนี้
ในวันศุกร์นี้แล้วค่ะหลังจากที่น้องพักอาศัยอยู่คอนโดที่เนี่ย
มานานห้าเดือนแล้วนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่
น้องบอกว่ามันไม่สบายใจ
คือเธอต้องใช้ลิฟต์ต้องใช้ลิฟต์ที่มีการขนลาลาเบล

คุณลองนึกสภาพนะบ้านมันควรจะเป็นที่ที่เรากลับมาแล้วสบายใจได้พักผ่อน

ตอนนี้ต้องรอเพื่อน เวลาจะไปเรียนก็นั่งรอล็อบบี้แล้วค่อยรอเพื่อนมาหาแล้วค่อยไปด้วยกัน ใช่ค่ะหนูหลอนตัวหนูเองอาจจะจิตปรุงแต่งไปแล้ว ตอนนี้อยู่มาแค่ ห้า เดือนค่ะเพราะเพิ่งย้ายจากไออยู่นี่
แล้วถึงขั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ตัดสินใจ

แม่ว่าไงจ๊ะ บอกแล้วค่ะก็ เขาก็เข้าใจค่ะเพราะว่าเราก็เป็นลูกสาวคนเดียวเขาก็เป็นห่วง

ก็ คุณพ่อคุณแม่น้องก็ เข้าใจนะคะแล้วลิฟต์ตัวนั้นล่ะจ๊ะเวลาหนูขึ้นคนเดียว
เข้าใจหัวอกลูกว่าลูกจะรู้สึกยังไง
ทีนี้คุณกิติศักดิ์ไปอีกหนึ่งที่ค่ะ
คุณผู้ชมคุณภาคภูมิสิริโรธวงศ์ก็ไปถามด้วยแล้วค่ะ
ว่าโซฟาที่ลาลาเบลนอนเสียชีวิตเนี่ยตอนนี้เอาไปไว้ไหนแล้ว

คุณภาคภูมิบอกว่าตอนนี้ย้ายโซฟาตัวดังกล่าว
ไปไว้ห้องช่างบริเวณชั้นสี่แล้วนะคะ
ยืนยันว่ายังไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้เพราะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนกลาง
และยังต้องรอมติ มติจากคณะกรรมการนิติบุคคลคอนโดก่อน
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีการแชร์กันเยอะว่าเป็นโซฟาหลอนไปซะแล้วเนี่ยนะคะ
อันเนี้ยคุณภาคภูมิบอกว่ามันเป็นเพียงการปรับแต่งแสงสีจาก สื่อมวลชน ค่ะ ค่ะ นี่นี่ คือมันวางตรงนี้แล้วมันเป็น จุดที่คือลานจอดรถอะ ถ้ามีคนขับรถผ่านก็จะเห็นโซฟาเนี่ย
ภาพที่มันออกมาเป็นขาวดำแบบนี้คุณภาคภูมิบอกว่ามันเป็นการปรับแต่งสีเฉยเห็นไหม
มันจะออกแบบสีแบบครีมครีม ขาวดำอะไรประมาณเนี้ย น่ากลัว
คุณภาคภูมิบอกว่าณจนถึงตอนนี้ตั้งแต่ลาลาเบลเสียชีวิต
ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนฮะระหว่างสิบหกกับสิบเจ็ดกันยายนเนี่ย
ตั้งแต่ลาลาเบลเสียชีวิตจนถึงณวินาทีนี้
คุณภาคภูมิยืนยันเลยนะคะว่าไม่มีลูกบ้านคนไหนที่เจอเรื่องลี้ลับนะคะ อืม อืม
ไม่ได้ขายครับเพราะว่าโซฟาเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของคอนโด
เราจะทำอะไรกับโซฟาต้องรอมติคณะกรรมการ

ติดต่อมาซื้อเหรอครับติดต่อมาซื้อเนี่ยมีจริงครับ
แต่ว่าเป็นในลักษณะติดต่อเพราะว่ารู้สึกว่าของมันยังดีอยู่
สภาพมันดีอยู่แล้วคนที่จะขอซื้อเขาไม่ได้คิดอะไร
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะขายในราคาที่ไม่แพงแบบนี้
เขาอยากจะรับไปต่ออะไรประมาณนี้แค่นั้นเอง เขาบอกไหมว่าซื้อไปทำอะไรยังไงเพราะเห็นข่าวนี้หรือยังไง อ๋อไม่เขาไม่ติดต่อซื้อตั้งแต่วันแรกๆแล้วเพราะเราเห็นเราเก็บไปจริงๆแล้ว
เป็นลูกบ้านด้วยกันด้วยซ้ำไปที่ไลน์ส่วนตัวมาบอกผมว่าคุณบิ๊กถ้าไม่มีใครเอาผมเอาก็ได้นะผมไม่คิดอะไร อยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
มีลูกบ้านก็ขอซื้อแม้กระทั่งตัวรอปภเอง
เขาจะบอกว่าขายไหมถ้าขายถูกเขาซื้อไปไว้ที่บ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันมีทั้งคนที่เขากลัว
และคนที่เขาไม่ได้คิดอะไรไม่กลัวก็มี
มันมีสองเหตุผลหนึ่งมีคนที่อยากซื้อไปเพราะความเชื่อ
และสองมีคนที่อยากซื้อไปเพราะว่าโซฟามันแพงนะคุณ
โซฟาหลักมันเป็นหมื่นนะแต่ว่าอันเนี้ย
พอโซฟาที่มันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้คนก็เหมือนจะแบบไม่ค่อยอยากได้กัน
ราคาเนี่ยมันน่าจะถูกลงเขาก็เลยอยากได้โซฟาไปไว้ที่บ้าน

คนในคอนโดยังอยากได้เลยบางคนบอกว่าเฮ้ยมันสภาพดี

คนที่เขาไม่คิดอะไร นักข่าวของเรา

แต่ว่าทางประธานนิติบุคคลบอกว่าไม่อนุญาตให้ไปบันทึกภาพ

คือแค่นี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะปลอบใจลูกบ้าน
ดูแลลูกบ้านยังไงแล้วนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้รายการถามตรงแสบสันสุดจริงนะคะ
คุณชูวิทย์มาคือคุณชูวิทย์มาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ
กับรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ทีนี้ก็ถามกันว่าทำไมต้องเอาคุณชุวิตมา

คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนบุกเบิกก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องประเด็นนี้มาสักพักใหญ่แล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคุณชูวิทย์ใช้คำว่าเพศพาณิชย์
คือมันเป็นสิ่งที่มีมานานแล้วเพียงแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกโซเชียลเนี่ยมันกว้างขึ้น
คนเข้าถึงได้มากขึ้นก็เลยได้รู้มากขึ้น

ผมก็บอกทนายเจมส์กับคุณจอมขวัญได้เลย
มันต้องสู้ว่ามันไม่รู้ว่าตายเท่านั้นเองมัน
ตายถ้ามันรู้มันก็ไม่ทำแบบนี้
ใครก็จะพาเข้าบ้านใครก็จะพาขึ้นลงมา
มันต้องสู้ว่ามันไม่รู้
ถ้ามันรู้มันก็ต้องส่งโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นช่องที่มันจะต้องบอกว่า
แต่ถามว่าเจตนามันมันมีเจตนาแน่นอน
ถามว่าเจตนาเอ้าเอาขึ้นห้องไปไม่มีเจตนาอะไรได้ยังไง
ความหมายคือไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าหรือให้ถึงชีวิตหรอก
แต่ว่าเจตนาที่พาผู้หญิงออกจากบ้านหลังนั้นไปเนี่ย
ดูสายตาดูสายตา เขาสิ อืม ตาม สไตล์ เออ ทีนี้อย่าง ที่บอกว่าใครที่ติดตาม เอ่อ เฟซบุ๊ก ของคุณ ชูวิทย์เนี่ย ในประเด็นต่างๆคุณชูวิทย์ก็จะมีการเอ่อโพสต์ความคิดเห็นเรื่องประเด็นเนี้ยก็มีเหมือนกันคุณชูวิทย์พูดเลยบอกว่าไม้จับน้ำอุ่นปมเหตุจากสี่งองอแรกคืองอสระเอียไม้เอก นอหนูแล้วก็งอที่สองคืองกถ้าถาม จริงๆว่ามันจะต้อง สู้ยัง ไงผมก็บอกทนาย เจมส์ กับคุณจอมขวัญได้เออ อืม งอที่สามคือโง่งอที่สี่คืองง
ก็อธิบายไปนะคะว่างอแรกเนี่ยมันเกิดจากอยากสนองความไคร่
งองกเนี่ยเป็นเพราะไม่อยากเสียเงิน
งอโง่คือเขาตายแล้วดันพาเข้าบ้านไปอีก
งองงก็คือเป็นจำเลยในข้อหานัก
คุณชุวิตบอกเลยว่านี่แหละค่ะคือบทเรียนของนักล่าแต้ม
ดูเอาไว้เป็นเยี่ยงแล้วอย่าเอาเป็นอย่างนะคะ

สี่งอนี้ทำให้เกิดสามข้อหานักและแต่ละข้อหาเนี่ยโทษรวมกันแล้ว

เวลานั่นแหละคือจุดสำคัญว่าตายตอนที่อยู่กับน้ำอุ่น
อย่างที่บอกนะคะว่าคุณชุวิตพูดเสมอเลย
ในฐานะอดีตคนเคยติดคุก
สู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณ
คุณชุวิตบอกว่าสารภาพเถอะ
ถ้าจะสู้ก็อย่างที่เขาบอกว่าได้อย่างเดียว
ไม่รู้ว่าตายได้ข้อเดียวเลย
แต่ติดแน่เพราะว่าไอ้เรื่องไม่รู้ว่าตายก็เรื่องหนึ่ง

เจตนามันมาแล้วมันเข้าองค์ประกอบ
ทีนี้ดูอัตราโทษสามข้อหาที่สารออกไม้จับกันหน่อยนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมข้อหาที่หนึ่ง
กักขังหน่วงเหนียวทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

กระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
แต่ถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้ถูกกักขังหน่วงเหนียวถึงแก่ความตาย
ผู้กระทำต้องระวังโทษตามมาตราคุณ สองเก้าศูนย์ สองเก้าเจ็ด หรือมาตรา สองเก้าแปด
โทษจะหนักขึ้นเทียบเท่ากับการฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา
นั่นคือจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีค่ะ
ข้อสองพาไปเพื่อกระทำอนาจารย์
ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดสี่บอกว่า
ผู้ใดพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็น
ใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรม
หรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใด
ระวังโทษจำคุก หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
หากการกระทำนั้นทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จะมีความผิดมาตรา สองเก้าหนึ่ง ด้วย
นั่นก็คือกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษจะเพิ่มเป็นไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท

ส่วนข้อที่สามค่ะกระทำอนาจารย์อยู่ในมาตรา สองเจ็ด
ผู้ใดกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
หรือโดยทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าตนเองเป็นบุคคลอื่น
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาท

ดูไปแล้วเข้าข่ายเกือบทุกข้อเลยจริง
ซึ่งถ้ารวมสามข้อหาเข้าด้วยกันเนี่ยนะคะ
ถ้าตกลงแล้วสารตัดสินว่าน้ำอุ่นมีความผิดทุกข้อหา
รับไปเลยค่ะสูงสุดสามสิบห้าปี
โอ้โหคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากกับเรื่องของคดี
ไหร่นะยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เบญจเพส
โดนสามสิบห้าไปชีวิตครึ่งหนึ่งติดอยู่ในคุกเลยนะคะ

แล้วคือปกติเนี่ยเวลาคนที่รับโทษ
หมายถึงว่ายอมรับสารภาพมันจะมีเหตุให้สารลดหย่อนบรรเทาโทษ
แต่กรณีของน้ำอุ่นเนี่ยพฤติกรรมคุณชัดเจนเลยว่าคุณตั้งใจที่จะหลบหนีนะ
พ่อคุณแม่ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าก็พาลูกหลบหนีด้วย

ถูกต้องนะฮะคุณผู้ชมก็ส่งมาว่าถ้าน้ำอุ่นมีคุณธรรมจริง
เห็นน้องสภาพนั้นต้องพาไปหาหมอไม่ใช่ลากเข้าไปที่คอนโด